เหตุการณ์ผู้สื่อข่าวถูกฆ่าปาดคอนะฮะเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะครับ
ประกอบเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานคร
นะครับตำรวจรวมทั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงก็
เร่งเดินทางเข้าไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
ไปถึงเนี่ยสภาพที่เห็นก็จะเป็นอาคารพาณิชย์เลข

สูงสามชั้นนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น

เข้าไปพบศพชายอายุประมาณสี่สิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่นะฮะมีบาดแผลถูกของมีคมปาดที่บริเวณลำคอ
และเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า๑๒ชั่วโมง
ตำรวจจึงตรวจสอบทราบชื่อคือนายภัยบูลพรมายอายุสี่สิบปี

ตำรวจสนราชบุรณะก็ประสานทางด้านของกองพิสูจน์หลักฐาน
ต่อมาพนักงานสอบสวนสนราชบุรณะได้สอบปากคำนายประดิษฐ์เวียงคำ
ก็ให้การบอกว่านายภัยบูลเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยชอบดื่มสุราครั้งล่า
โดยที่ขณะที่นายภัยบูลเริ่มมีอาการมึนเมาเขาอยู่กันเมื่อวานตอนกลางคืน
ก็มีการบ่นขึ้นมาว่าอยากตายอยากตายนะฮะ
ก็จึงได้บ่นผู้ตายไปเรื่องที่ไม่ให้คิดสั้นนะนะเหมือนเป็นการสอนแหละ
บ่นไปกึ่งสอนแล้วก็ไล่ไปนอนซะรีบไปนอนเมาก็ไปนอนซะ
พอรุ่งเช้ามีคนโทรมาบอกว่าอ้าวนายภัยบูลเสียชีวิตแล้วจากการถูกปาดคอนะครับ
ทางนี้พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะก็ต้องต้องสืบสวนสอบสวนถึงสาเหตุการตายให้ละเอียด
ให้น้ำหนักไปที่สองเรื่องอาจจะถูกฆาตกรรมหรือเขาฆ่าตัวตายตามที่เขาเคยพูดพูดเอาไว้
ทางนี้ก็จะมีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานเก็บเรื่องของพยานต่าง
แล้วก็ต้องรอผลการชนสูตรจากทางแพทย์ของนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อสรุปหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปด้วยนะครับ